เราไปให้กำลังใจพี่กู้ภัยกันหน่อยดีกว่า
ต้องไปช่วยลูกหมาทั้งเก้าตัวครับ

พวกเรารวมขบวนการกู้ภัยสุวรรณภูมิ
ไปทำภารกิจช่วยลูกหมาเก้าตัวฮะ
ที่อยู่ที่บริเวณบ้านหนองโค้งตำบลเมืองทุ่งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
มุดเข้าไปแบบนี้ไปช่วยลูกหมานะมันอยู่ในนั้นน่ะลงไปยังไงก่อน
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังสองวันก่อนฮะฝนมันตกหนักไงทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณตรงนี้
คือน้ำท่วมขังหลายจุดแล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าที่บริเวณท่อระบายน้ำแห่งเนี้ย
เขาไปพบเห็นกับแม่หมาท่าทางแปลกมันเดินวนเดินวนรอบอยู่ตรงเนี้ย
หลายวันแล้วแล้วมันเหมือนกับว่าร้องเรียกหาลูกมัน
แล้วคุณดูดึงออกมาเนี่ยโอ้โหเหมือนกับว่าต้องเอาตะกร้าเข้าไปข้างใน
แล้วก็ค่อยบรรจุเจ้าลูกหมาลงไปในตะก้าแบบนี้แล้วค่อยส่งต่อกันออกมา
คุณผู้ชมฮะสุนัขครับลูกสุนัขทั้งเก้าตัวปลอดภัยฮะ
โล่งอก โอ้ยโล่งอกโล่งใจเนอะใครที่เป็นธาตุสุนัขนะ
นี่ได้เห็นลูกหมาแบบนี้ดูสิ ดูมันอ่อนแรงด้วย มันน่าเอ็นดู ตัวเล็ก
เพราะจริงเป็นหมาน้อยอย่างนี้นะนะมันยังต้องอยู่ใกล้กับแม่
สภาพอ่อนแรงอย่างนี้เลยอะสุดท้ายช่วยมาได้นะครับ
แล้วมานับดูซิว่ามีเพศผู้เพศเมียยังไงกี่ตัวกันบ้าง
เพศผู้ห้าตัวฮะเพศเมียอีกสี่ตัว
ซึ่งเป็นลูกสุนัขจรจัดแถวนั้นนั่นแหละ
จากนี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนำมาเลี้ยงเอาไว้

เลี้ยงให้มันแข็งแรงเลย แล้วเดี๋ยวค่อยหาค่อยประกาศหาเจ้าของหน่อย ค่ะ
เผื่อว่าจะมีคนใจดีมารับเลี้ยงมันไป อืม นี่น่ารักนะ
ก็คอยดูในโซชงโซเชียลของเขาแล้วกันสนใจตัวไหนก็รับไปอุปการะได้นะครับ